กับสาวสายมูคนนี้คุณเบ้นปุญญพรนะคะ
วันก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงได้เห็นภาพแล้วนะคะ
ที่เขาไปทำบุญวันจันทร์ซ้อนจันทร์
หลวงพ่อคว่ำถังลงหัวสาวเบ้นเนี่ยยังตราตึงใจพวกเราอยู่นะคะ
เห็นแล้วก็บอกโอ้โหขนาดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูพร้อมกันเนี่ย
หลวงพ่อความสักพักสักพักรถสักพักเอาหมดถังยังไงล่ะ

คว่ำลงไปเลยนี่แบบนี้คอบไปเลยนะคะ
คือเป็นพิธีที่เห็นแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าพอหลวงพ่อถึงแน่นอน

บุญจะส่งให้เราสุขใจนะคะ

หลังทำพิธีเสร็จคือวันจันทร์อีกสองวันค่ะ
รายการที่ตัวเองแข่งขันเนี่ยกลายเป็นผู้ชนะ

นะคะในงานคืนนั้นเนี่ยเจ้าตัวพาหวานใจนอกวงการนะคะ

เราต้องบอกเลยนะคะว่าหล่อมากจริงนะคะ
แล้วคู่นี้เขาขอแต่งงานเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมคะ
ว่าเลิกดีน่าจะเป็นปลายปีหน้านะคะแต่กลับมาที่เรื่องอาบน้ำมนต์ก่อนนิดนึง
คือจันซ้อนจันทร์อีกสักนิดนะคะเบ้นยอมรับนะคะ
ว่าพิธีคืนนั้นเนี่ยหลวงพ่อให้พรแบบสุดปัง
และมีเรื่องเล่าขนลุกสุดไปเลยไปฟังหน่อยค่ะ
วันนั้นมันเป็นวันที่แบบว่าขลังจริงก็เลยต้องไปค่ะ
ก็จริงๆขนขนลุกก็คือความหนาวไงพี่อยากจะบอกว่าน้ำมันหนาวเนอะวันนั้นเนอะมันน้ำมนต์มันหนาวอยู่ก็

มีความรู้สึกว่าแบบเราจะทำยังไงดีวะอะไรอย่างนี้
เราก็นั่งแบบว่าโอเคอะมาแล้วเราก็ต้องให้หลวงพ่อ
เคาะหัวให้หน่อยหลวงพ่อเคาะเคาะเคาะเคาะอะไรอย่างเงี้ย
ป๊กปักแล้วก็โอเคค่ะคุณหลวงพ่อขอบคุณมากเลยนะคะ
อะไรอย่างนี้ เหมือนลงมาเหมือนได้อาบน้ำแสงจันทร์
เราจะได้สวยเหมือนแสงจันทร์อย่างนี้แหละสาดส่อง
นี่ไงสะใจไหมเมื่อกี้ที่แบบว่าคว่ำถังลงไป
คุณสังเกตเลขถังหรือเปล่า สามสี่ห้าใช่ไหมฉันเห็นอยู่
สี่ สาม สองแม่ แจ๊กกะลีนดูน้ำมนต์วัดไหนมาเนี่ย
ไม่ไม่ก็มันกลับไปกลับมาไงเออ สี่สามสอง
นึกว่าสองกลายเป็นห้าไง นี่ไงนี่เอียงเอียงคอดูนิดนึง
สี่ สาม สอง อะงวดหน้าเจอกัน เดี๋ยวรอบหน้านะ
ถ้าเชอรี่ไปทำบุญนะแล้วหลวงพ่อพรมน้ำมนต์แบบนี้นะ